คุณผู้ชมเตือนก่อนเลยนะคะว่าคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
ไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านเห็นหรือยัง
ผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปค่ะจะไปยกตู้บริจาคของวัด
แต่เหตุฉะไหนแล้วเอาผ้าคลุมก่อนเลย

ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้นนี่แหละ
พี่เบิร์ตหลายคนบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้เอาไป

ฐานของตู้บริจาคมันยึดติดกับพื้นหรือเปล่า

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ได้ไปไหมตู้บริจาคได้ไหม

จำนวนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันตัวเองก็ไปทางหนึ่ง
ส่วนตู้บริจาคก็วางอยู่ที่เดิมนะคะ
ไม่สามารถเอาไปได้แม้แต่สลึงเดียวค่ะ
นี่นะคะมีคำชี้แจงออกมาแล้วคุณผู้ชมดูเรื่องราวนี้ให้จบนะคะ
ว่าทำไมโจรรายนี้หัวขโมยรายนี้ถึงไม่สามารถที่จะ
ยกตู้บริจาคนี้ไปได้นะคะ
เอาต้นเรื่องก่อนต้นเรื่องเนี่ยมาจากเพจ
เจ๊ม้อยวีพลัสค่ะมีการโพสต์ภาพนี้แหละค่ะ

เป็นเพราะการติดตั้งที่แน่นหนาจนดึงไปไม่ได้
หรือเพราะอะไรกันแน่
แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละบุคคลนะคะเอาสรุปคร่าวประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็เอาคลิปนี้แหละค่ะ
ไปโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ของเพจของเขานะฮะเป็นผู้ชายใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็มาพร้อมกับอะไรล่ะผ้าสีฟ้าคลุมตู้บริจาคก่อนเลย

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสาลาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา

ตรงจุดนี้ก็คือบริเวณวัดเก้าช่าง
หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านหม้ออำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อ้าวแล้วทำไมพ่อปู่แม่ย่ามาอยู่ที่นี่
มันก็มีที่มาและที่ไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ

เป็นคนที่สร้างสาลาแห่งนี้นะคะ

ตัวเขาเนี่ยก็คือคุณชนะมินเนี่ย

คนมีหนี้สินหลักสิบล้านจะใช้เมื่อไหร่จะใช้หมด
ถ้าเป็นพี่ก็คงท้อใจน่าดู
ใช่เขาเองก่อนหน้านี้ก็ท้อใจพี่เบิร์ต
เขาบอกว่าแต่เขามีความศรัทธาในตัวพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
พญานาคาราชที่วังนาคินคำชโนธจังหวัดอุดรธานีต้นตำรับเขาอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ก็เลยอธิษฐานจิตไว้ตอนนั้นบอกว่าถ้าตนมีโอกาสชำระหนี้หลักสิบล้านบาทหมด
จะมาสร้างสาราพ่อปู่แม่ย่าไว้ที่วัดแห่งนี้ก็คือวัดเก้าช่างที่สิงห์บุรี ครับ
เมื่อคำอธิษฐานนั้นเป็นจริงหลังจากที่ตนเองเนี่ย เป็นนายหน้าขายที่
ได้ค่านายหน้ามาแล้วใช้หนี้สินจนหมดนะปรากฏว่ามีเงินเหลือ
ก็เลยทำตามที่บนบานสารกล่าวเอาไว้มีการจัดสร้างพ่อปู่สาราพ่อปู่กับแม่ย่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้า
หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะกลายเป็นว่าเฉลยแล้วนะคะ
คุณชายานินบอกว่าคือในคลิปเนี่ยกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณตีสามของวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
คนร้ายไม่สามารถยกตู้ไม่ได้คุณรู้ไหมเพราะอะไร
เหมือนเล่นมายกลเลยนะเอาผ้าปิดก่อน
ตอนแรกพี่มองไปถึงนู่นเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
คุณชนะมินเธออธิบายแบบนี้เธอบอกว่าเพราะเธอเนี่ยได้สั่งให้ช่าง
ทำการยึดเหล็กติดไว้กับพื้นยึดเหล็กก็คือบริเวณที่ตู้บริจาคเนี่ย
เธออาจจะดูข่าวบ่อยแล้วก็เห็นว่ามีคนขโมยตู้บริจาคไปหลายครั้ง
ก็เลยป้องกันไว้ดีกว่าก่อนป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขทีหลังนะคะ
สุดท้ายเธอบอกว่าอยากฝากผ่านสื่อมวลชนนะคะ
ไปถึงคนที่มาขโมยตู้บริจาคว่าดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นวัยรุ่น
ถ้าติดขัดในเรื่องเงินมาขอกันดีจะดีกว่านะคะ
เพราะว่าเงินในตู้บริจาคมันมีไม่กี่บาท
ตนอยากให้โอกาสกลับตัวกลับใจแล้วเลิกที่จะคิดเป็นขโมยนะคะ
หากขัดสนอะไรมาบอกกับเธอได้โอ้โหใจดีมาก
คุณชนะมิน สุดท้ายไม่ใช่เรื่องของสิ่งลี้ลับอะไร

มันเป็นตู้บริจาคต้นแบบเลยนะก๊อปปุ้ย
วัดอื่นสำนักสงฆ์หรือว่าสรรเจ้าอะไร
ลองเอาไปใช้ดูนะครับแบบนี้ป้องกันได้ดีทีเดียว
แล้วก็ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวนี้นะคะ
สแกนบริจาค ต้องใช้เงินสดกันแล้ว สแกนบริจาคใช่ไหมคะ
ก็ติดติดตัวสแกนนี้ไว้ที่ตู้เลย
นะฮะนะฮะคุณโจรก็ระวังเอาไว้นะ